โอ้โฮ
ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ กลับไปดูบรรยากาศที่ Terminal ทเวนตี้วัน บรรยากาศสดๆล่าสุด

เราจะไปติดตามบรรยากาศนะคะกับคุณปิยชาติคงถิ่นเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ห้างสรรพสินค้า Terminal ทเวนตี้วัน ค่ะ

แม้ว่าล่าสุดที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในห้างนะครับ
มีระเบิดหรือว่ามีอาวุธหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับเพื่อความปลอดภัยครับ

เพื่อที่จะเข้าไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุ
โดยคาดว่าน่าจะมีระเบิดแล้วก็กระสุนปืนจำนวนหนึ่งนั้นซุกซ่อนอยู่ภายในห้างนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่านอกจากศพคนร้ายนะครับที่ถูกวิสามันไปในช่วงเช้านะครับ
ก็ยังมีศพของผู้บริสุทธิ์อีกหลายศพนะครับที่เสียชีวิตอยู่ภายในห้าง
ในจำนวนนี้ครับเป็นศพนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาอายุ สิบแปด ปีนะครับ
ซึ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องเย็นอุณหภูมิติดลบ
จากนั้นนะครับก็ติดต่อทางญาตินะครับเพื่อขอความช่วยเหลือรวมถึงเพื่อน
แต่ว่าก็ล่วงเลยมานะครับจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าขาดการติดต่อไป
กระทั่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะครับมาให้กับญาติได้เห็น
นะครับก็ยืนยันนะครับว่าเป็นศพของนักศึกษาอายุสิบแปดปีซึ่งเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเย็นครับ
มันมาเดินเล่นเมื่อคืนพี่แล้ว มันบอกมัน หนีเข้าไปหลบอยู่ในห้องแช่ แล้วเพื่อนผมก็มารอตั้งแต่เมื่อคืนมันก็ บอกยังออกมาได้จนเมื่อเช้า เจ็ดโมงแปดโมงมันบอกว่าเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ไอ้นั้นมันก็ไม่ตอบใครเลยพี่ จนผมเห็นภาพออกมาแค่นั้นแหละ อยู่ก็ไม่รู้
ทุกเบอร์ติดต่อที่เขาว่าจะติดต่อได้ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหน

ตอนแรกเขาบอกว่าออกมาได้แล้วแล้วผมก็ดีใจ
แต่พอมาเห็นที่คลิปบนเฟสออก
มันเป็นปัญหาส่วนตัวทำไมต้องเอาเพื่อนผมไม่เกี่ยว
ขณะที่แม่ของนักศึกษาอายุสิบแปดปีที่เสียชีวิตนะครับ
ก็พอทราบข่าวได้เดินทางมาที่ห้าง
ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นศพของลูกชายจริง
ซึ่งผู้เป็นแม่นะครับก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
เมื่อวานนี้ลูกชายได้มาดูหนังที่ห้างนะครับ

จึงเข้าไปหลบอยู่ในห้องเย็นที่มีอุณหภูมิติดลบประมาณลบสามองศานะครับ
พร้อมกับประชาชนอีกเกือบสิบคนนะครับ
จากนั้นก็ได้ติดต่อนะครับผ่านแชทกับแม่
แล้วก็บอกเพื่อนว่าหายใจไม่ออกก่อนจะขาดการติดต่อไป
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกด้วยนะครับว่าลูกชายกำลังเรียนอยู่ชั้นปวชปีสาม
และกำลังฝึกงานเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็จะจบการศึกษาในสิ้นเดือนนี้
แต่ก็ต้องมาจบชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงครับ

แม่มาอยู่นี่แล้วถ้าไม่มีน้องแม่ก็กลับบ้านอย่างเดียว
แม่ปลอดภัยครับแม่ปลอดภัย
ไม่หนาวแม่ไม่หนาวปลอดภัย

ไม่คิดว่า จะโชคร้ายเนอะ

แม่เอกใจตั้งแต่มันเขียนว่าคาบครั้งสุดท้าย
ท้ายทำไมต้องมาบอกแม่แบบนี้

แม่ก็อยู่นู่นทั้งคืนเข้าบ้านไม่ได้กุญแจของเงินทองอะไรของแม่จะติดอยู่ห้องแม่บ้านลานจอดรถฝั่งเอหมดเลย แล้วทีนี้ฝ่ายอาคารเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปเอา
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าจะมีการฟื้นฟูเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
และจะต้องปิดห้างไปในระยะหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของชาวนครราชสีมาแล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมารถกู้ภัยจำนวนเจ็ดคัน
ก็ได้ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุรวมเจ็ดราย
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหนึ่งรายไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ครับ

ถนนบริเวณหน้าห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชก็มีการเปิดการจราจรตามปกติแล้วนะครับ
แล้วก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับที่ พอทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่นั้นเริ่มเคลียร์พื้นที่ ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยนะครับ
ก็เดินทางมาที่ห้างแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะขอรับทรัพย์สินนะครับที่ตกค้างอยู่ภายในห้างแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ครับยังไม่อนุญาตให้นำรถกลับไปนะครับเพราะว่าจะต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับโดยวันพรุ่งนี้คาดว่าจะสามารถให้ประชาชนนำรถและก็ทรัพย์สินออกไปจากห้างได้นะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช
นาวีกันเทศถ่ายภาพปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชครับ
ขอบคุณนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ดูบรรยากาศโดยรอบมาก็คือถ้าเป็นรอบนอกเนี่ยการเดินรถอะไรใช้การได้แล้ว
แต่แน่นอนว่าห้างแห่งนี้ยังคงต้องปิดก่อน
ใช่ค่ะต้องขอเคลียร์พื้นที่เพราะว่าจริงๆสภาพความเสียหายเนี่ยหลายคนก็น่าจะเห็นตามภาพตามสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็ถือว่ายับเยินพอสมควรเหมือนกันนะคะ
หลายคนติดตามข่าวมาตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงครึ่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ลากยาวกันมาจนถึงช่วงเช้านะคะ จนสุดท้ายเนี่ยภารกิจปฏิบัติการเนี่ยจบสิ้นลงเวลาประมาณสักเก้าโมง
พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีช่วงเวลานั้นกันหน่อยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป

เนี่ยค่ะคือวินาทีปฏิบัติการช่วงที่กำลังเข้าจู่โจมแล้วก็ปิดล้อมคนร้ายคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนที่ดังจากระยะที่มันใกล้กับกล้องที่ถ่ายอยู่ กับปืนที่ดังจากระยะไกลๆ เสียง ไกลๆเนี่ยคือเสียงของคนร้าย คือเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะเขาระดมกำลังปิดล้อมคนร้ายที่ไปหลบซ่อนตัว ค่ะ อาคือจาก อีกฝั่งหนึ่ง อืมๆ

เสียงเรามีทำซับไตเติลไว้ให้ด้วยบอกว่าอยู่ทางหลังเสาอยู่ทางซ้ายเป็นการบอกพิกัดของคนร้ายอะนะคะ มีรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้แผนกดดัน เพราะว่าคนร้ายเองก็อยู่ในห้างมาตั้งแต่ช่วง ช่วงเย็นๆบ่ายๆเย็นๆแล้วก็ก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ย เริ่มหิวจะต้องการอาหาร ก็ เลยใช้วิธีกาค่ะ ล้า ด้วย รกดดันจนคนร้ายเนี่ยหนีเข้าไปในฟู้ดแลนด์ซึ่งตรงนั้นมันไม่มีทางค่ะ
ซึ่งคนร้ายก็กราดยิงใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงตอบโต้จนทำให้คนร้ายเนี่ยถูกวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แล้วก็ แม้ว่าจะเป็นคนร้ายนะคะ
แต่เราขออนุญาตไม่เปิดเผยภาพจริงเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นภาพ
จากคลิปจากภาพต่างที่มันหลุดออกไปในโซเชียลแล้วล่ะ
ว่าทางเราในฐานะสื่อหลักหน้าจอทีวีเราขออนุญาตเคารพทั้งผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ครั้งนี้หรือแม้กระทั่งศพของคนร้ายเองก็ตาม
อนุญาตไม่เปิดเผยภาพผ่านหน้าจอนะคะแต่ที่แน่ก็คือในห้องเย็นเนี่ย
มีศพของคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตอยู่แล้วก็มีศพของประชาชนอีกสองราย
ที่นอนเสียชีวิตอยู่ด้วยเช่นเดียวกันที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคน
แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะโดยปฏิบัติการครั้งนี้
อย่างที่รายงานไปว่านำทีมโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกสุนัยประภูชเน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ยังได้กำลังสนับสนุน
จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
บังคับการตำรวจราชวรลบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่
หน่วยฮานุมานกองบังคับการปราบราม

กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษบชน.

กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ ตชด.
และหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังสุรนารีค่ะ
ทีนี้เรามาพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงเหตุการณ์กันดีกว่านะคะ
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้เนี่ย

เราไปเริ่มไล่ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้

ก็ได้ไปบุกยิงพันเอกอนันทโรธกระแสอายุ สี่สิบแปด ปี

ทั้งนางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบห้าปี
แม่ยายของพันเอกอนันทรศเสียชีวิต
ภายในบ้านที่ถนนหักอำเภอเมืองนครราชศรีมา
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นะคะ
ถัดมาสิบหกนาฬิกาค่ะ
คนร้ายก็หลบหนีเข้าไปในค่ายสุรธรรมพิทักษ์
แย่งปืนจากทหารเวรประจำการ

และได้ขโมยอาวุธปืนและกระสุนปืน
จากนั้นขับรถฮัมวี่หลบหนีออกไปทางวัดป่าสัทธารวม

ยิงประชาชนและตำรวจที่สกัดจับ
เสียชีวิตและบาดเจ็บไปอีกหลายคน
นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจ่าสิบเอก
ก็หลบหนีไปทางห้าง Terminal Twenty One
ระหว่างทางก็ยังคงก่อเหตุกราดยิงประชาชน
ยิงจุดถังรวมเชื้อเพลิงของห้าง

ประชาชนก็วิ่งหนีออกมาจากห้าง
แต่บางส่วนยังคงออกมาไม่ได้ติดอยู่ภายในห้างค่ะ
จากนั้นเวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ตำรวจเข้าปิดล้อมห้างเพื่อจะจับกลุ่มคนร้ายรายนี้
กั้นพื้นที่ใกล้ห้างไว้เป็นระยะทางสองกิโลเมตร
ก็คือรัศมีสองกิโลเมตรเนี่ยไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด
จากนั้นสิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยนะคะว่ายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่กว่าสิบคนแล้ว
และมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากค่ะ

นายกรัฐมนตรีรับทราบสถานการณ์
แล้วก็ได้สั่งการให้เร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้
แล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บให้ดีที่สุด
จากนั้นผ่านไปสิบนาทียี่สิบนาฬิกาค่ะ
กล้องวงจรปิดก็เผยภาพคนร้ายขณะที่เดินแบกปืนอยู่ในห้างนะคะ
นาฬิกาสามนาทีผ่านไปราวสองชั่วโมง
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เปิดเผยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย
เพิ่มขึ้นเป็นสิบเจ็ดศพบาดเจ็บอีกยี่สิบเอ็ดคนค่ะ
จากนั้น ยี่สิบสาม นาฬิกานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเนี่ยนะคะ
ไป สั่งให้มีการจัดบุคลากรทางการแพทย์
พื่อดูแลคนเจ็บเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
พร้อมด้วยทีมฮนุมานกองปราบ
ข้ามวันมาค่ะหลังจากที่เกาะติดสถานการณ์กันมานะคะ

ตำรวจทหารก็ตรึงกำลังค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามทยอยช่วยเหลือประชาชนได้กว่า ห้าร้อย คนนะคะ
มาอีกยี่สิบนาทีค่ะเจ้าหน้าที่รู้ตำแหน่งของคนร้าย
แล้วก็ยังคงทยอยช่วยเหลือประชาชนเกือบพันคน

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ผู้บัญชาการทหารบกเข้ามาที่พื้นที่
เพื่อมาบัญชาการเหตุการณ์นะคะ

ตีสองครึ่งมีเสียงปืน
รถพยาบาลก็สตาร์ทรถรอคำสั่งที่จะเข้าพื้นที่ จากนั้นช่วงประมาณตีสามคนร้าย
ได้ยิงถังแก๊สหลังห้างเพื่อจะหลบหนีค่ะ ตีสามสี่สิบนาทีก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นอีก สามถึงสี่ นัด
จากนั้นสิบนาทีถัดมาตีสามห้าสิบนาทีคนร้ายพยายามหลบหนีแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของห้างนะคะ
มีรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบ ศพแล้วบาดเจ็บอีก สามสิบเอ็ด คน พอเข้าสู่ช่วงตีสี่ห้าสิบนาทีค่ะ
จากนั้นตีห้ายี่สิบนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะเกิดขึ้นภายในห้าง
พอช่วงเช้าค่ะประมาณเจ็ดนาฬิกา
ก็พบว่ายังคงมีคนติดอยู่ภายในห้างแล้วก็มีประชาชนที่ถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ที่ชั้นจีด้วย เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ทยอยช่วยเหลือคนที่ยังคงติดอยู่ภายในห้างออกมาได้กว่าร้อยคน
และแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะมีการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมา
ประมาณเก้าคนนะคะออกมาจากห้างจนกระทั่งเก้านาฬิกา
ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้วิสามัญคนร้าย แล้วก็เข้าเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะคะ